สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ โอเคติดใหม่
เนาะ แม่ เออ วันนี้คุณสองคนคุณพี่สองคน ไม่ ไม่อยู่ตรงนี้
ใส่เสื้อเหมือนกันโดยไม่ได้นัดหมายเขาเป็นเจ้าพ่อแฟชั่นใช่ไหม
มดดำก็เป็นเขาเป็นจริงถ้าเป็นผมเป็นเจ้าพ่อ
โอ้โหเมื่อวานนี้บอกไปนี่คือแบบว่าคนกริ้วกราววันนี้คนกรี๊ด

คุณผู้ชมทางบ้านที่ดูรายการก็ถูกกันเยอะมาก

อีบ้า ตัวแทนหมู่บ้านค่ะ
หมู่บ้านอารับไป ศูนย์สองสองศูนย์แม่อะ คนก็ถูกกัน

เขาเป็นศาลไม้เก่าๆเลย อันนี้พี่ต้องอธิบายเรื่องของวัดที่พี่ไปดี กว่าเผื่อแบบว่า อ่า อ่า ให้ ประกาศ ผลสลากกินแบ่งโดยหนุ่มกรรชัยก่อนไหม เนาะ เออ โอเคโอเค อยากไปทำบุญ ไปทำ อ่าโอ เค กลับ ไปนิดนึง แม่เดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไปกินนะแม่ นะ เออนี่ เลขที่ออกนะฮะรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือสามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหกนะฮะ ก็สำหรับเลขหน้าสามตัวก็แปดหนึ่งเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดเก้า เลขท้ายสามตัวสองหนึ่งสามแล้วก็หกห้าสอง นะฮะแล้ว อืม อืม อืม
ที่เล่าแหละก็คือองค์ที่แบบว่าหล่อกับหนุ่มเมื่อสิบปีที่แล้วสิบกว่าปีที่แล้วเนาะหนุ่มเนาะ แล้วก็ปุ๊บฉันก็มาของหนุ่ม ได้

ฉันก็เลยไปหาหล่อจนเสร็จเลย
ปรากฏว่าเขาทุกคนยกไปแล้วมันร้อนมือ
มึงก็เอาพระตากแดดเอาเหล็กตากแดดมันก็ต้องร้อนสิเนาะ
ซันก็บอกว่าเนี่ยมือบวมหมดเลยพี่มดอะไรอย่างเงี้บอกอสำออยกันแล้ว

ยกไปที่สองที่สองเนี่ยก็ไปไว้ตรงทางขึ้นถ้ำนาคา ค่ะ

ก็ไปถ่ายรายการด้วยอะก็คืออย่างที่บอกแองจี้ตั้งแต่แรกว่า
ฉันอยากจะไปตามหาจริงว่าสารปู่อือลือจริงอันแรกที่แบบว่า
ชาวบ้านเขาเขาหากันอยู่ที่ไหน
คือเอาง่ายปู่อือลือก็เหมือนปู่ศรีสุโธอย่างนี้
แบบว่าตามหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเขาก็จะมีสาร
ปรากฏว่าไงรู้ป่ะ ศาลอะ ไม่มีปู่อือลือมาไปหลายสิบ
ตั้งแต่เปิดศาลมันไม่เคยมีปู่อือลือเลย

ฉันก็เลยเอาไปตั้งไว้เนี่ยก็เลยเป็นสารอย่างเงี้

เนี่ยพี่หนุ่มเธอสารเป็นสารแค่เนี้ย
เออ อ่า

เขาก็ไม่เคยมีปู่อือลือเลยอะ เออแล้วตอนนี้คุณไปทำยังไงให้บ้าง

คิดในใจนะคิดในใจสาบานเลยนะ

ถ้าสมมุติถูกต้องแล้วเอามาตั้งถูกต้องหมดแล้ว

แล้วก็มีทั้งหมดสามองค์ที่หล่อไปอะ

ถ้าสมมุติถูกต้องหมดแล้วตั้งถูกต้องหมดแล้ว

ขอให้แบบว่าไม่เคยเล่นหวยซื้อหวยไม่เป็นสาบาน
ขอให้หลอกเลขให้เหมือนชาวบ้านที่เขาขอกันซิ

อืมพระก็บอกว่ากลับมาเอาแล้วเหรอ

แล้วไปเอาตอนเกือบทุ่มนึงแล้วนะโอ้
ก็มีสารมาขอรับปู่อือลืออีกสององค์ก็ทะเบียนศูนย์สองอีก อ๋อเลข

ก็เลยบอกให้ซื้อศูนย์สองสองศูนย์แค่นั้นเอง

ฉันซื้อไม่เป็นเธอจริงแต่ลูกน้องฉันทุกคนซื้อหมดเลย

แล้วก็เอาอย่างนี้คือสมมุติคุณถูกคุณมีโอกาสไปบึงการ
คุณก็ไปหาสารเก่าเขาอยู่ที่ไหนวะ

คุณตื่นเช้าก็มาทำบุญนะแล้วก็

แต่ความจริงเขาก็ตอนแรกอะ
ทะเบียนรถข้างหน้า ก็หนึ่งเก้าหกนะ

หมายถึงมันไม่ได้ซ้ำกันสองคันไงเธอ

มันมีแค่ศูนย์สองอะที่มันซ้ำกันสองคัน

โอเคก็ต้องไปหากันดูว่ามีอยู่ที่สองที่อะ

แล้วไม่มีสารไม่มีเป็นป่าไม้เลยอะ

งโอ้โห

ถ้าสมมุติตั้งถูกต้องหมดแล้วอะ

ยกพระแล้วมือพองไม่ได้

ก็มันออกศูนย์สองสองศูนย์ไงอีผีเหมือนนึงเล่าเรื่องแตงโมทั้งวันอีบ้า มัน
มึงเครียดแตงโมกูเห็นมึงนั่งเครียดแตงโมจนแบบกูเครียดแทน ใช้พลังเยอะหลายวัน
ชีวิตเธอจะมีความสุขถ้าเธอ move on
มันไปกันเยอะแยะมากมาย ถูกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะ ถูก
ใช่ตามหาแตงโมตายยังไงแล้วอะถูกต้องป่ะ เป็นบุคคล กลายเป็นแบบแตกแขนงไปคนนู้นคนนี้ มันเหมือน
ผู้วิเศษเยอะไปหมดเราได้เห็นผู้วิเศษเยอะไปหมด
บางทีผู้วิเศษกินเหล้าเมาบ้างหรืออะไรอย่างนี้
แต่ขนาดเดียวกันเราตัดภาพมาแตงโม

อันนั้นเขามีหน้าที่ชนะสูตรเฉย ๆ ค่ะ อ๋ออะ วัน นี้ อืมเนาะ อ้าวไป เรื่องผับ บาร์แล้วก็อาบ
อบนวดกันหน่อย หนึ่งมิถุนายนค่ะก็เป็นวันเปลี่ยนแปลง

ก็มีการผ่อนปลนกันเยอะนะคะผับบาคาราโอเกะ
เปิดแล้ววันนี้เรียกว่าพระรามเก้าเองคลึกคลื้นค่ะ
ก็มีการลงพื้นที่กันไปเจ้าหน้าที่ก็ไปทำความสะเอิงสะอาดอะไรกัน
ซึ่งคุณธนกรวังบุญคงชนะท่านก็บอกว่า
นายกรัฐมนตรีเขามีความเป็นห่วงมาก
กำชับทุกหน่วยงานเลยไปติดตามตรวจสอบสถานประกอบการ
หลังจากสอบคอมีมติให้สถานประกอบการ
สถานบริการเนี่ยที่มีลักษณะคล้าย
สถานบันเทิงผับบาคาราโอเกะเปิดให้บริการวันนี้วันแรก
แล้วก็ยื่นขออนุญาตกับสำนักงานเขตพื้นที่เรียบร้อย
แล้วทีนี้เนี่ยค่ะก็ต้องปฏิบัติตาม โควิด free setting ข้อที่หนึ่งเลยคือ
เปิดให้บริการและจำหน่ายหรือว่าบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล
ได้ไม่เกินยี่สิบสี่นาฬิกานะคะ งดกิจกรรมที่ทำให้เกิด
ความแออัด สองผู้ประกอบการหรือว่าผู้ให้บริการเนี่ย
ต้องได้รับวัคซีนตามเกณฑ์และเข็มกระตุ้นรวมถึงตรวจ
เอ ที เค ทุกเจ็ดวัน สาม ผู้ประกอบการต้องจัดให้มีการตรวจ
สอบประวัติ การรับวัคซีนของผู้รับบริการเพื่อป้องกันไม่
เกิดการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะคะ ซึ่งถ้าวันนี้
เราไปดูจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่
สี่พันห้าร้อยหกสิบสาม ราย ในขณะที่รักษาตัวอยู่ที่โรง
พยาบาลนะคะเป็นผู้ป่วยปอดอักเสบเนี่ยแปดร้อยห้าสิบ
รายหายป่วยกลับบ้าน ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า รายแล้วก็
เสียชีวิตยี่สิบแปดราย ก็ถามอยู่ว่าแล้วถ้าสมมุติว่า
วันนี้เราเข้าไปอาบอบนวดเนี่ย จะต้องแบบถอดแมสหรือเปล่า
หรืออะไรยังไง ไม่ถอดแมสทำไงอะ เอาอีกแล้วมา
ชาเพิ่งจะพูดไปเองเรื่อง ใช่ไหมพี่พูดใช่ไหม
รู้ได้ยังไงว่าพี่พูดรู้ได้ไงพี่พูดก็เขาเป็น
แฟนคลับเธอดูความดูความอมหิตของเธอทุกเช้า
สุขใจเธอ ไม่เห็นอะไรเจี๊ยบมันมาโอ้ทำไมหัวกูยุ่ง
ขนาดนี้ ไม่หนุ่มหนุ่ม หนุ่มฉันบอกเลยเขาก็แบบว่า
ให้ไหม เธอเลิกทำรายการเถอะ เอาเอาว่า ทำไม
เครื่องด้วย จริง มึงเครียดมากมึงเครียดจนไม่ใช่หนุ่ม
กัญชัยคนเดิมที่กูรู้จักแล้วไม่อยากจะคุยด้วยเช้า
โทรมากูภาวะขนาดฉันคุยกับเขาอะ ฉันยังภาว
วาตอนเช้าอะ ถูก โทรหาแต่เช้า อืม ไม่หรอกมันเป็นงาน
มันก็ต้องทำไง มันทำอะไร เออขนาดนางโทรมาเก้าโมง
ไม่ได้มันมันต้องทำอะถ้าถ้าแบบจะให้ทำไงแจ๊คตอนนี้
มันเหมือนแบบมันมาตรงนี้แล้วมันจะไม่ทำมันก็
ได้ไหมล่ะ ใช่ไหมคือก็ไม่รู้จะทำยังไงมันก็มันก็
ต้องทำนั่นแหละ ทำให้ฉันรู้หรือเปล่า ฉันจะไม่ ว่า
ไปถึงเรื่องนี้ก่อนไอ้เรื่องไอ้เรื่อง ถอดหน้ากาก ถอดหน้ากาก
เนี่ย คือตอนนี้หลายคนกำลังสงสัยอยู่ว่า อาบอบนวด
ตกลงคืออาบอบนวดเปิดเนี่ยแล้วยังไงอะ
คือถ้าเกิดเข้าไปอาบน้ำ ต้องใส่หน้ากาก อนามัย อาบน้ำ ไงล่ะ ร้อนไงนอนก็ไป อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ ย เขา ล้างอ่างไง เขาล้างอ่าง แล้ว อาบน้ำยังไงอะเธอ อืม วัน นี้เขาอุตส่าห์ขัดอ่าง เตรียมแล้วนะ เออ เด็บตรง เด็บตอขายดีมากเธอแถวรัชดาฉันไปดู เดอะซง เดอะสตรี ทรัชดาหมดเกลี้ยงลงอ่าง เนี่ย ล้างกัน เต็มที่ เลย ริสโตรงริสโตรินตอนนี้โอ้โหน้ำ
บ้วนปากขายกันเกลี้ยง
นั้นไปหาซื้อไม่ได้หรอกหมด เออ ทำไมทำไมนวดถึงต้องใช้ต้องใช้น้ำยาบ้วนปากเพราะอะไรก็ไม่รู้ หมดจริงๆรัชดา หมดจริงๆ อืมกลิ่นปากจะได้ หอมสดชื่นเธอ ต่อ หาป๋ องกำพลแล้วป๋องก็จะเล่าอธิบายให้เธอฟังเออ อ๋อเวลา เวลาคุณนวด จะได้กินป๋องกระ พลน่ะเหรอ เออจริงๆนะไอ้เรื่องพวกนี้
มาถามผมถามป๋องเถอะ อ๋อหนุ่มก็ชั่วพอกันอะวิลลี่เล่าให้ฉันฟังเมื่อก่อนพอกันหมดพี่วิลลี่บอกอ๋อหนุ่มมาตัวชั่วสุด แต่เธอผิดยังเอ๊ะแต่พี่ คุณแก้วด้วยใช่ว่าคุณแก้วมีโชคในวันนี้ ทำไมอยู่ดีขับเฮามันเกิดมัน อะไรเฮ้ยทำไมคุณทำตัวอย่างเงี้ย คุณ
แก้วทำไมจะมีโชคในวันนี้นะคะ ฮะ ไม่คืออันนี้ก็ตอบไม่ได้จริงๆคือมันไม่รู้จริงๆเนาะแต่ว่าเอาไว้เป็นว่าหลายคนก็พยายามจะบอก
ริสตัลโรงรินทร์น้ำยาบ่วนปากขายกันเกรี่ยง

จำสิ่งที่ดีกลับมา น้องก็มีท่าทางแบบไหนอะไรยังไง คนอย่างเธอคิดอย่างนั้นเหรอ
บอกว่า คือถ้าเป็นมีกิจกรรมที่ใกล้ชิดแนบชิดเนี่ยต้องใส่หน้ากากว่างั้น อ่านี่ผู้อำนวยการเขตห้วย

ของการใส่แมสเนี่ยการให้บริการบางอย่างที่อยู่ในห้องส่วนตัว อาจไม่จำเป็นท่านยกตัวอย่างอย่าง
เช่นการทานข้าวการดื่มน้ำหรือบางกิจกรรม สามารถถอดแมสได้ ท่านว่าอย่างนั้น ตรวจ เอ ที เค ง่ายกว่าไหม เอาจริง ๆตรวจ น้ำลายเขาบอกทุกวันนี้ตรวจน้ำลายแม่น กว่า เอ ที เค ผมไม่รู้ ทีก็เจอแต่นี่ก็เป็นมาตรการของ เขา เออแล้วแล้วยังไงอีกนะแล้วไงอีกนะมาตรการ เนี่ยท่านบอกเป็นแบบนี้ค่ะ
สามารถถอดแมสได้ ถ้าเขียนแค่นี้ มันหมายถึงกิจกรรมอะไร กิจกรรมไหนล่ะ คำว่ากิจกรรมเนี่ยมันคืออะไรกิจกรรมมันมี

คือบางทีเนาะความอำมหิต แต่พูดถึงนะ พูดถึงนะคือถ้าไปก็ innocent

อีบ้าเขาหมายถึงเวลาขึ้นห้อง มันก็ต้องถอดอยู่แล้วไหมใครจะ ถอดสิ เอาขึ้นห้องแล้วไงอะ แล้วเวลาคุณไปบาร์โฮสคุณถอดไหมล่ะ
ถอดอะไร เงียบเลย ไม่มันถอดเสื้อผ้าในบาร์โฮสไม่ได้อยู่แล้วแต่เวลาขึ้นห้องสองต่อสองเธอจะมานั่งแบบว่า ถอดไหมคุณถอดไหม
ไม่ถอดหน้ากากไหมตอนนั้นคุณถอด เหรอ ถอดไหม ถอดสิ ไม่ถอดก็ไม่ได้ใช่ไหม ใช่เราคิดถึงหลักความจริงบางที
คำถามเธอชอบ innocent เนาะ เอาง่ายๆว่ามันก็ห้ามไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะเราจะไปรู้ได้ไงเขาทำกิจกรรม ก็ต้องถามถามเพื่อให้มันสิ้น เนี่ยมือมือในใกล้ฝีดาษลิงเข้าไปทุกวันละ ก็ดูสิน่ะ ทำไมอะ
มวย ทำอย่างนี้ให้เขาดูหน่อยดิเออเนี่ยดูดิเห็นไหม นี่ชกมือนะชกมวยนะ อ่าแล้วไงคือคุณไปคุณก็ถอดใช่ไหม ดีขึ้นหน่อยแล้ว ก็ไม่ได้ไปมานานแล้วหนุ่มมันปิดมาตั้งนาน
แล้วจะไปยังไงอะแต่ถ้าสมมุติไปอะก็ต้องถอด หมายถึงพี่ถอดแล้วให้เขาใส่ไหมหรือว่าให้เขาถอดด้วย หนูพี่ไปหาคนหน้าตาดีแล้วมาปิดใส่หน้าพี่ทำไมล่ะ เออเออเออเออ แล้วอย่างงี้อย่างงี้อย่าง อ๋อโอเค
นี่คือสมมติใส่หน้ากากเราต้องบอกเขาถอดก่อนไหมเพื่อหน้าตาต้องถูกใจก่อนไหม เออแล้วถ้าเกิดว่าเราไปดูสมมติเราไปดูอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่หน้ากากอย่างเงี้ย ไม่ใช่ เหรอคุณมดดำคุณต้องเข้าใจนะ นี่คือคำถามสร้างสรรค์
เราพูดเอาเอาข้อเท็จจริงอย่ามานั่งแบบโลกสวยกันนะ ไม่สมมติว่าเรา สมมติว่าเราเข้าไปในในในขอโทษนะฮะในสถานบริการที่เรียกว่าอาบอบนวดเนี่ย แน่นอนว่าเขาจะมี เขาต้องไปหาคนหน้าตามีผู้หญิงนั่งอยู่ใช่ไหมนั่งอยู่นั่ง อ๋อสอนตัวเอง ฉันชอบมากอย่ามานั่งเราก็ต้องไปหาคนหน้าตาดี
แล้วถ้าเกิดใส่หน้ากากอนามัยจะเลือกจากไหนจะเลือกจากแววตาหรือเลือกจากสันคิ้ว
เหรอ มันก็คงยังไม่ใช่ ก็ไม่ได้มันก็ต้องเปิดหน้าเปิดหน้าทำไงอะอย่างเงี้ยอันนี้โอเคถ้าเกิดกิจกรรมนะกิจกรรมในการที่ขึ้นห้องด้วยกันอะอันนี้เข้าใจ เรื่องจากรูปก็เดี๋ยวไม่ตรงปก
ได้ว่ามันต้องถอดหน้ากากไม่งั้นมันก็จะคงจะแบบนวดกันไม่ได้คงจะอาบ

อีกเปียกอีกก็ไม่ได้อีกถูกไหมฮะมันก็ลำบากอันนี้

สองคนอาจจะต้องแบบเออผมฉันตรวจแล้วนะอะไรก็แล้วแต่สองคนว่ากัน
ไปแต่เวลาอยู่ข้างล่างเนี่ยน้องๆเนี่ยเขานั่งอยู่ข้างในกัน ถูกว่าผู้ชายเองเนี่ย เขาก็ต้องไปดู แล้วยังไงอะ อืม
ไม่เกี่ยวพี่ไม่ได้พูดอันนี้
ถึงโลกโลกของความเป็นจริงเอาโลกของความเป็นจริงคือทุกคนอะก็ใส่ไปแค่หน้าร้านแล้วก็ถอดอันนี้คือเรื่องจริงถูกต้องไหมอะมองกลับไปร้านอาหารตามห้าง

ถอด เออมันก็แลกอะไรนะที่เธอชอบพูดเออ มันแล้วแต่แบบ ความ ความเป็นไปได้หรือเปล่า เวลาเราจะทานข้าว
ความสะดวกใจหรือเปล่าวันนี้ ถูกป่ะแต่โอเค ปฏิบัติตามหลักสังคมวันนี้คุณ
ไปเดินห้างหรือแบบว่าคุณไปขึ้นรถไฟฟ้า
หรือที่สาธารณะอะคำถามอย่างเงี้ยไปวิ่งสวนสาธารณะต้องใส่ไหม ก็ต้องใส่แต่ส่วนใหญ่วันนี้ต่างจังหวัดถ้าเป็นที่โล่งอะเขาก็ไม่ใส่กันแล้วนะ แต่อย่างพี่ไปดูเขาวิ่ง เพราะว่าหายใจไม่
โขงเนี่ยแต่เขาอะไม่มีใครอยากติดโควิดหรอกแต่เขาก็จะรักษาระยะห่างของเขา อืม อืม แล้วแล้วอย่างนี้คือยังไงอะคือสรุปคือ เออเอาอบนวด เนี่ยต้องรอดูเพราะเปิดแล้วล่ะ

สงสัยอยู่ เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวคงต้อง เธอเธอเธอจูบกันแล้วมีแมสได้ไหมล่ะ อะไรนะ เดี๋ยวไปดูให้ เดี๋ยวไปดูให้ นี่ไงลงพื้นที่ ดีดีดี อันนี้อันนี้คำถามต่อเนื่องนะคะถ้าไปดูไปดูโซนไหนครับพี่โซนไหน

ธรรมดาไม่ค่อยไปอาบอบนวด แต่ก็เดี๋ยวจะไปดูให้ อืม เมื่อก่อนไปแต่หลังๆไม่ได้ไปเธอต้อง พูดอย่างนี้ อีหนุ่ม เมื่อก่อนก็ ไม่ไป เอาแล้ว เธอเปิดแล้ว ขอโทษนะ นี่กรรชัยไม่ใช่ป๋องกพล

พี่ต้องระวังนะพี่ป๋องกพลดูอยู่ปรากฏโทรศัพท์เข้ามาน่ะ โอ้ย ทำไมไม่มี ไม่มี ผมชอบเอาตรงๆผมผมไม่ชอบไปไปดูโคโยตี้ เมื่อก่อนนะแต่ผมไม่ค่อยชอบเข้าไปในอาบ มองตากูนี่ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อชอบไป
อบนวด เออ จริง อืมอืม แล้วที่เขาโทรมาด่าฉันกลางรายการล่ะ อ๋อเหรอ ๆอันนั้นอันนั้นอันนั้นอันนั้นโคโยตี้ ใช่ไม่เหมือนกันนะมดดำ โคโยตี้ก็คือเป็นโคโยตี้ ไปนั่งดูเฉยๆอันนั้น โอ๊ยเราอย่าไปขุดอดีตกันเลยเดี๋ยวเขาหาว่าเราแก่
แค่แบบวันดีคืนดีตักบาตรเขายังมายืนตักบาตรกับเธอเยอะอยู่เลย เออนึกออกป่ะ แต่วันนี้เธอเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับพิธีกรฉันไม่กล้าแตะ อย่างฉันแบบพิธีกรต๊อกต่อยอยู่ตึกแกรมมี่ของฉันเป็นนี่แหละนึกออกป่ะเธอเป็นระดับประเทศแล้ว ตึกแกรมมี่เลยหนูเห็นไปหลายตึก เนี่ยตึกแกรมมี่เห็นไปตั้งหลายตึก ตึกไทยรัฐต้อง
มาด้วย เออตึกไทยรัฐ นี่เขาอยู่หลายตึกเขาไปหลายตึกผ่าท้องมานี่โอ้โหตายแล้ว คนนักแข้งเจ้านายไม่รู้คนไหนเต็มหมดเลย เอ้าวันนี้อีกเรื่องเนี้ยพี่หนุ่ม

เลยคนอยากดูเธอเราอยากเอาความ ก็เมื่อกี้เป็นคนบอก
เราไปดูนี่เราไปดูน้องเขาออกกำลังกาย
เช็คอยู่นั่นน่ะ ไม่ใช่ ไม่ได้เช็คเรื่องแตงโมเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ไปเช็คเมื่อกี้กำลังเช็คอีกเรื่องหนึ่ง เออ เออ นั่น แล้วเก้าโมงเช้าอะฉันบล็อกเบอร์เธอแล้วนะอย่าเอาเบอร์แปลกๆโทรมานะ

ตื่นเช้าบ้างคนเราอะมันจะได้ อายุยืน ทำตัวเองไปอะโฆษกตำรวจเขาแจ้งว่ามี
คนอ้างว่าเจอวัตถุพยานคดีแตงโมซึ่งวันนี้ รายการคุณหนุ่มก็เอาอีกแล้วว่าเฮ้ย เสื้อใน เอาอีกแล้วว่า เอาอีกแล้ว
อะเสื้อเสื้อกระติกมีเลือดแตงโม จริงๆคุณอัจฉริยะออกมาพูดแต่เขาไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร คือเรื่องของเรื่องอะเมื่อวาน
นี้คุณอัจฉริยะเนี่ยแกไม่สบายก่อนหน้านี้นะฮะหลายคนก็บอกแกเป็น ลำไส้อักเสบเป็นท้องเสียเป็นอะไรของแกจริง
ไม่ใช่แกเป็นนิ่วในไต คือที่ผมรู้เพราะว่าตอนเช้าอะเมื่อวานนี้ผมโทรไปหาแกวันที่แกไม่สบายอะ แล้วแกก็ไม่รับโทรศัพท์ธรรมดาแกจะรับโทรศัพท์ผมก่อนเลย แต่อันนี้โทรไปกี่ทีกี่ทีก็ไม่ อ๋อ
รับอย่างเงี้ย สุดท้ายแกก็โทรโทรแกก็โทรกลับมาหาผม พี่หนุ่มผมไม่ไหวแล้วพี่หนุ่มผมไม่ไหวแล้วบอกพี่อัดเป็นอะไรวะพี่หนุ่มผมปวดท้องมากเนี่ยไม่ไหวแล้วพี่หนุ่มผม พี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่อัดเดี๋ยวผมเรียกรถพยาบาลให้เดี๋ยวผมส่งไปหา
เลยเนี่ย เดี๋ยวผมพี่มีหมอที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผมจัดการให้โอ้ผมผมไม่ไหวแล้วพี่หนุ่มโอ้ผม ผมอาเจียนด้วยผมอะไรอย่างเงี้ย คือแก โอ้
ยงแกไม่ได้อะ เสียงแกไม่ได้สุดท้ายก็เลยไปหาหมอ อะพอไปหาหมอแกก็โทรกลับมาผมก็โทรไปหาเป็นยังไงบ้างเมียแกก็รับบอกตอนนี้พี่อัดยังอยู่ข้างใน ค่ะ
อยู่เลยผมก็ตกใจว่าเฮ้ยแม่งแรงหรือวะอะไรอย่างเงี้ย
ท้ายคือแกก็โทรกลับมาตอนเย็นบอกโอเคเสียงดีขึ้นผมโอเคละพอดีเขาบอกแกบอกว่าผมมันเป็นนิ่วที่ไต แล้วเหมือนกับมันเหมือนกับไปปวดในกระเพาะอะไรอะไรด้วยก็ไม่รู้ผมก็เลยต้องส่องกล้องทำอะไรทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย เสร็จ เรียบร้อยละก็คือดีขึ้นแล้วแล้วแกก็บอกว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นอะผมจะไปออกไปลุยต่อ อืม
แล้วจะไปดูไอ้มีดพกเคทู เสร็จเมื่อวานนี้นะก็คือวันที่แกต้องลงพื้นที่ ที่
แกก็ออกลงพื้นที่ไปก็ไปดูไปอะไรกัน

เสร็จปุ๊บไม่เจอ พอไม่เจอเนี่ยแกก็กลับเข้ามาบนฝั่งแกก็ให้สัมภาษณ์แกก็บอกมันไม่เจอนะฮะแต่ว่าแกมี
ตัดไปมันก็เหลือแค่คนเดียวถูกไหมฮะทีนี้ไอ้ประเด็นตรงเนี้ยมันก็มันก็อะโอเคยังยังเราก็ยังไม่รู้เป็นใคร วันเนี้ยผมก็
พูดออกมาเลยว่าเรื่องนี้เป็นต้องไปถามพี่กติกค่ะ อู้แต่แซนชัดเจนกัน เออต้องไปถามพี่กติกค่ะ มันก็ทำให้รู้เลย
ว่าเป็นเป็นเป็นกระติก ผมก็มีการถามกระติกกระติกก็บอกว่า อันนี้ก็คือเคยให้ข้อมูลไปแล้วว่าเสื้อที่กระติกใส่เนี่ยมันคือเสื้อของแตงโม

นี้ปุ๊บพอไปจอดสถานีปุ๊บเราคือหมายความว่าจุดตกคือจุดไหนถ้ารู้จุดตกตรงจุดไหนปุ๊บเนี่ยมันจะได้กระจายต่อได้ว่าเฮ้ยจุดต่อไปที่เราจะไปเนี่ย มัน
คืออะไรมันคือฆาตกรรมจงใจเจตนาไม่เจตนาฆ่าอุบัติเหตุประมาท
มันไปเลือกได้ไงแต่ต้องรู้ก่อนว่าจุดตกอยู่ตรงไหนอันนี้คือแกแกวิเคราะห์จาก
แผลนะ แผลนะแกไม่ได้บอกว่ามันเป็นฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุหรือว่าหรือว่าประมาทแกแค่บอกว่า

ว่าความน่าสังเกตคือบาดแผลเป็นรอยก้างปลารอยก้างปลาเกิดได้แกบอกว่าน่าจะเกิดจากการที่ตกข้างหน้าแล้ว
มือนกับอาจจะ มุดลงไปหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้เกิดรอยแผลกล้างปลาอะไรประมาณลักษณะแบบนั้นน่ะ นึกนึกออกใช่ไหม
คือถ้าเกิดเราไปเจอได้ว่าจุดตกอยู่ตรงนี้ของแตงโมอยู่ตรงนี้ทีนี้ก็จะไป

ป้ายต่อไปเนี่ยมันอาจจะ เหตุมันคืออะไรทำไมต้องตกหัวเรือเพราะอะไร อืม
เหตุหรือจะเป็นจงใจ

ไม่เจตนาหรืออะไรมันมันไปได้หมด เรื่องมันจะเปลี่ยนนะถ้าสมมุติว่าเป็นหัวเรือ
จะสามารถไปตามอันนี้คือสิ่งที่คุณหญิงหมอพรทิพย์พูดนะ แต่อีกมุมหนึ่งทนายชน
มันเป็นเรื่องของเอ่อสองเก้าศูนย์ก็คือไม่ได้ เจตนา อืม ไม่เจตนาทำเอ่อทำร้ายร่างกายคือไม่ได้ทำให้แบบถึงแก่ความตายอะ นึกออกปะทำร้ายร่างกายทำให้ถึงแก่ความตายอะไรอย่างเงี้ย มาตรา ตรงนั้น อืม

จะได้ไปต่อ ลักษณะคล้ายๆกัน แบบนี้ อืม ดังนั้นก็คือยังบอกแล้วยังไม่จบก็เดี๋ยวต้องรอคุณอัจฉริยะเอาข้อมูลต่างๆไปที่อัยการอีก เออซึ่ง
วันนี้ ซึ่งวันนี้ทางฝั่งของทนายอันนี้คือเล่าให้เราเล่าให้ฟังฟังหลายๆมุมมองนะ วันนี้ทนายตุ๋ยก็คือเป็นทนายของทางฝั่งของแซนเขาก็มานั่งด้วยเขาเป็นคนนิ่งมาก ทนาย
ตุ๋ยนี่เป็นคนนิ่งมากไม่ใช่เป็นคนที่แบบ
เฮ้ยเน่เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ คือไม่

พูดเขาก็มีมุมของเขาผมก็ถามบอกคือตอนเนี้ยมันมีไม่มีไม่มีไม่มีกี่มุม หนึ่งเรื่องเนี้ยอยู่เราที่ซ้ำซาก

แล้วคือเรื่องนี้อยู่กับอัยการนนทบุรีถูกไหมฮะ ตำรวจสรุปสำนวนทั้งหมดนะฮะว่าเป็นประมาท ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แล้วก็ส่งเรื่อง
นี้ให้อัยการนนทบุรี อัยการนนทบุรีเห็นเสร็จปุ๊บนะฮะก็มีการส่งกลับมาให้มี
การไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมไปสอบเพิ่มอะไรต่างๆนานามาจนกระทั่งรวบรวมได้นะฮะตอนนี้ทั้งหมดอยู่กับอัยการหลังจากนั้นเนี่ย
อีกหนึ่งเดือนนะฮะตอนแรกตอนแรกเมื่อศุกร์ที่แล้วเนี่ยจะมีการ สั่งฟ้องนะฮะแต่ตอนหลังเนี่ย
ท่านก็บอกว่าขอเวลาอีกหนึ่งเดือนเพราะต้องให้ทางอธิบดีอัยการท่านเป็นคนดูแล้วก็จะตัดสินว่ายังไงรออีกหนึ่ง
เก้าไปเนี่ยมันมีหลักได้แค่สองอันสองอันช่องทาง คือหนึ่ง แม่แตงโมเนี่ยต้องเข้ามาร่วม เป็นโจทก์ฟ้องกับอัยการ แต่
การฟ้องห้าคนหกคนบนเรือเนี่ยได้เนี่ยนะเพราะห้าคนกับอีกหนึ่งคุณซื้อได้เนี่ย คือแม่เนี่ยต้องเห็นไปในทางเดียวกับตำรวจและอัยการก่อนนั้น

ความตายทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แต่ในเมื่อแม่วันนี้ไม่ใช่ละ หลักของแม่ไม่ใช่เป็นประมาทละหลักของแม่ คือ ฆ่า แม่เป็นฆาตกรรมแล้ว เชื่อไปฆาต
ตนาไม่เจตนาหรืออะไรแต่ว่าทำให้ลูกเขาตาย เพราะฉะนั้นแม่เนี่ย จะเข้ามาอยู่กับอัยการตรงนี้ไม่น่าจะได้แล้ว ถูกไหมเพราะหลักคืออัยการต้องเป็นคนเดิน ทีเนี้ย
แม่ก็ต้องไม่เกี่ยวละอัยการอัยการก็เดินไปรอจนกระทั่งสามสิบวันที่จะมีการประกาศใหม่ ช่วง อืม
ระหว่างเนี้ยตัวฝั่งของแม่เอง สามารถฟ้องสวนได้
คือฟ้องเข้าไปได้ แต่ก็ต้องไปดูบริบทกันนะว่าจะมีหลักฐานมี
พยานมีอะไรก็ตามแต่ที่จะไปฟ้องฟ้องในมาตราไหนก็ต้องไปฟ้องดู
แต่ถ้าเกิดฟ้องไปแล้วแล้วมันกลายเป็นว่า ข้อเท็จจริงมันไม่ปรากฏ หลักฐานอ่อนหรืออะไรอ่อนทางฝั่งห้าคนบนเรือวันนี้ทน

ตามแต่แล้วเข้ามาฟ้องในช่วงแก๊ปเนี้ยในหนึ่งเดือนเนี้ย แล้วถ้ามันไม่ถูกต้องนะ เขาฟ้องกลับเขาสวนทันทีเลย ฟ้องกลับ
บอกเขาฟ้องสวนเลย คือฟ้องเท็จต่างๆนานาเขาก็ฟ้องเลย มันก็มีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นอีกเนี่ยเห็นไหมเรา
ก็จะรู้แล้วว่าการที่เขาเอามาออกเราก็รู้แล้วว่าเจตนาเขาต้องการอะไร อะคราวนี้ อืม
ทางฝั่งพี่อัดเขาก็ต้องไปไปดูแล้วว่าต่อไปเขาจะต้องทำยังไง อะเนี่ย นี่มันคือประโยชน์ มันผมว่ามันดีนะในการ ค่ะ
ที่ได้ฟังหลายๆมุมมองอะไรเงี้ย บางคนบอกว่าโอ้ยไม่เห็นกลางไม่เห็นกลางผมก็ถามไปแล้วกลางอะไร กลางในคดีหรือกลางใจ
คนนี้ในกอมานั่งมีประเด็นกับในขอในขอไม่มาเราก็ต้องถาม

แต่พอเราพูดไปปุ๊บทำไมไม่เข้าข้างกันมึงผิด เนี่ยมึงไม่กลางเนี่ยอย่างเงี้ย ดูทุกเทปต้องตามดูทุกเทปเพราะผมจะพยายาม balance ทุกๆคนน่ะ เนาะ นั่นแหละดังนั้นต้องดูทุกเทป จะบอกอย่างนี้เนาะอืม อ้าวใช่ สามเดือนสี่เดือนแล้วเนาะแตงโมแต่อย่า ลืมลุงพลป้าแตนนานกว่านะ
ตอนนี้เงียบไปแล้วเห็นไหมเรื่องลุงพลเรื่องป้าแตนเนี่ย เอาเรื่องเนี่ยนี่เนี่ยคุณชัชชาติกับพี่ศรีผู้มีแสงในตัวนิดนึง คุณชัชชาติอย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่ากรุงเทพมหานครอย่างเต็มตัวแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เข้าไปดูอะไรของคุณชัชชาติ นโยบายสองร้อยกว่าข้อ มันจะเกิดได้กี่ข้อ เพราะตอนนี้หลังจากที่คุณชัชชาติไปเป็นผู้
ปุ๊บเงินทั้งหมด ที่เหลือ ในการบริหารน่ะ เหลืออยู่ไม่ถึงร้อยล้าน เก้าสิบสี่ล้านซึ่งเอาจริงๆบางอันน่ะงบจัดอีเวนต์ยังมากกว่า เงินทั้ง ที่กทมมีอยู่เลย ถูกหรือ แม้กระทั่ง งบประมาณถ้าสมมติคุณดูแล้วเนี่ยงบไอืมอยู่ เก้าสิบ สี่ล้าน อันนะมี มี ค่ะ เพราะจริงๆทั้งหมดเป็นหมื่นล้านอะ อืม หลายหมื่นด้วยปซื้อนู่นซื้อนี่ยังมีมากกว่างบที่

กรุงเทพเพื่อสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแล้วก็ทำภารกิจตามที่กำหนดในช่วงบ่าย ซึ่งดีนะฮะคุณชาติชาติบอกอย่าเรียกผมว่านาย เพราะเขาไม่ใช่นายใคร ให้เรียกอาจารย์ เถอะก็คือทุกคนเราจะติดกับเขาตั้งแต่สมัยเขาเป็นรัฐมนตรีก็เป็นอย่างนี้เขาไม่ให้เรียกเขาเป็นนายเพราะคนจะชอบติดเรียกนายเขาบอกเรียกเขาอาจารย์เพราะเขาเคยเป็นอาจารย์ให้เรียกอาจารย์ ก็ได้ เหมือนเดิม อาจารย์

ปีละประมาณสักเดือนละสิบกว่าล้าน จัดงาน อีเวนต์ทั่วไปอะ ยังมากกว่านี้เลย อะ เราพูดกันจริงๆแสงสีเสียงอะไรเงี้ยเห็นไหมงบประมาณตั้งเท่าไหร่แล้วล่ะแต่อันเนี้ยขอบอกแล้วคุณชัชชาติจะทำยังไงคนก็เลยย้อนกลับเฮ้ย ถ้าสมมติเหลือแค่เนี้ยจะพอเหรอ ขุดลอกคูคลองจะพอไหแต่คุณชัชชาติบอกว่าเพียงพอค่ะ อืม มถ้าเกิดน้ำมันมาเยอะๆจะพอหรือเปล่า

คุณถาวรไม่ใช่ทนายสิแกไม่ได้เป็นทนายแล้วแกเป็นที่
สเต้ก็ออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการตั้งทนายนะในการดำเนินการกับทางทนายตุ๋ย
ซึ่งเป็นทนายความของแซนในฐานะที่เอาคลิปเสียงเนี่ยมาเปิดและ
ทำให้เขาเสียหาย อ่า เนี่ยก็ต้องไปตามกันต่อไป ส่วนกู อืม
ก็ต้องไปเป็นพยานอีกแล้ว ทุกอันเลย เพราะอยู่อยู่ในทุกๆช่วงเวลาของทุกๆคนนะพี่หนุ่มอะ ว่างมากเลยนะ ก็เนี่ยผมรู้

Protect พี่ด้วยนะ เฮ้ยแต่เมื่อวานน้องกัฟน่ารักนะ น้องกัฟก็น่ารักนะ เรามีไหมเรามีคลิปไหมเรามีคลิปไหม มีคลิป อ๋อต้องเบรกบันเทิงใช่ไหม เออเขาบอกพี่ขาขึ้นเลย กัฟพูดแล้วไง กัฟเขาบอกให้ช่วย protect พี่ ไม่มีพี่ เราเบรกบันเทิง เดี๋ยวเบรกบันเทิงมาเล่าเพราะว่าในโพลิพัทจัดให้มีลงไว้อยู่น้องเห็น น้องเห็นน้องเห็นอะ มีลงอยู่ใช่ไหม เอาเรื่องที่ใกล้
เรื่องอะไร ทำไมฮะกับหมูแฮม พริกขี้หนู นานมาก ไกลมาก ขึ้นราคาแบบวันเดียวแบบพุ่งพรวดกันเลยที
เดียวนะคะสี่สิบห้าบาทอะโลละสี่สิบห้าบาทตกใจเลยค่ะ ต้นหอมตอนนี้ทะลุไปหนึ่งร้อยห้าบาทแล้วนะคะกรมการค้า ครับผม ต้นหอมร้อยห้าบาท

หอมแดงภาคเหนือมัดจุกหัวใหญ่ปรับขึ้นสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบบาท
ต่อกิโลกรัมเนื่องจากว่าผลผลิตฤดูกาลเนี่ยปกติออกสู่ตลาดออกไปหมดแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้มันเลยแพงส่วนต้นหอมคัดเนี่ยปรับขึ้นห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะเป็นหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าบาทเนื่องจากว่าเป็นปลาย
รุ่นของผลผลิต ผลผลิตก็เลยออกสู่ตลาดลดลง แล้วที่ปรับราคาเพิ่มมากขึ้นก็คือพริกขี้หนูจินดาค่ะ อันนี้เนี่ยวันเดียวรา
ปรับขึ้น สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะเป็น หนึ่งร้อยสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมแล้วเนื่องจากว่าสภาพอากาศที่มันแปรปรวนทำให้ผลผลิตเนี่ยได้รับความเสียหายในขณะที่
ความต้องการคนก็ยังกินพริกอยู่อย่างต่อเนื่องผลผลิตน้อยลงราคาก็เลยสูงขึ้น ทีนี้อยากเช็คเรื่องหมูส่วนใหญ่เราก็ต้องไปเช็คหมูทอด

หน่อย ประกาศขึ้นราคาทุกอย่างอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะข้าวหมูเนี่ยถุงละยี่สิบเจ็ดบาทหมูขีดละสามสิบเอ็ดบาทตับยี่สิบเก้าบาทข้าวกล่องสามสิบเก้าบาทกับ เขาขอขึ้นแล้วนะ
ข้าวเป็นสามสิบสองบาทตั้งแต่วันที่
มิถุนายนก็คือวันนี้เป็นต้นไปโดยสาเหตุหลักมาจาก
ราคาต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยแหละค่ะราคาแก๊สหุงต้ม วันนี้ขึ้น ปรับขั้นบันไดขึ้นมาตั้งแต่หนึ่งเมษาใช่ไหมคะหนึ่งพฤษภาหนึ่งมิถุนาปรับขึ้นมา
แล้วนะ อืมเนี่ย มันขึ้นหมดทุกอย่างบอกว่าตอนนี้เรากำลังเจอวิกฤตอาหารแพงมากๆสิ่งเดียวที่ยังไม่ขึ้นคืออะไรรู้ไหม
ข้าวสาร ปรับแล้วแต่ตอนนี้เราเห็นไหมข้าวสารลดตัวลงเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งถ้าวันนี้เราดู ข้าวสารก็ปรับแล้ว
การประชุมรัฐสภาฉันนั่งดูตั้งแต่เช้าเนี่ยคือรัฐมนตรีพาณิชย์เขาพูดเลยว่า ตอนเนี้ยถ้าเอาความจริงๆอะไอ้น้ำมันปาล์มอะน้ำมันที่เราไว้ใช้ทอดอะมันจะต้องทะลุเจ็ดสิบบาทไปแล้ว ตอนเนี้ยหกสิบกว่าบาท แต่เชื่อไหม

แต่วันนี้เธอเป็นซุปเปอร์สตารระดับพิธีกรฉันไม่กล้าแตก

ดูว่าคนทั่วไปจะตกใจขนาดไหน แบบเฮ้ย สามพันหนึ่งร้อยสิบบาท มันมันสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
แต่แล้วจะเป็นอย่างนี้ วันนี้จะเป็นอย่าง สามพันหนึ่งร้อยสิบบาทจริงเนี่ย
อีกสองปี วิกฤตการณ์ น้ำมัน แพงอะ โอ้แม่ พี่ ก็เดือนที่แล้วพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยปรับขึ้นปรับลงปรับลงเนี่ยรอบเดียวนะนอกนั้นปรับขึ้นอย่างเดียวเลยนะพี่นะ ขึ้นมาเกือบ ห้าบาทอะ ตายแบบ แล้ว ก็ วันนี้คุณยังไม่ตกใจเดี๋ยว คุณจะตก เออ อันนี้คือเวลาที่คุณใช้รถใช้เมื่อกี้ตกไปแล้วไง เมื่อกี้ตกไปแล้ว
นะแต่ปรากฏว่าถ้าสมมติคุณเจอบิลค่าไฟคุณจะตกใจอีก เดี๋ยวปลายปีปรับขึ้นอีกหน่วยหน่วยละสี่สิบสตางค์อะไรอย่างเงี้ย แล้วสมมติ ทำไม อืม
เกินเท่าไหร่ก็คิดกันไป ทุกอย่างขึ้นหมดฮะแต่น้ำมันอะวันนี้คนลาวเขาก็ข้ามมาเติมที่ประเทศไทยเพราะว่าของคนไทยอะ
กินน้ำเปล่าที่เขาตักนะเมื่อก่อนเนี้ยร้อยหนึ่งเราพอเนาะสามมื้อเนาะ แต่ วันเนี้ยเขาบอกสองร้อยกว่าบาทก็ไม่พอ พี่เมื่อ กลาง เมื่อกลางวันสั่งข้าวอะเจ็ดสิบกว่าบาทเป็นซากเศษเศษเนื้อสัตว์มาเลยอะ มี อยู่สามสี่ชิ้นตกใจมาก ถูก คือแล้วอย่างเงี้ย คิดดูดีแบบสมมติคนที่แบบว่าเขาแบบยังไม่มีสตุ้งสตางค์

มากนะ ใช่ยาก ก็วันนี้เราพี่ถ้าสมมติคุณออกต่างจังหวัดคุณจะเห็นว่าไงรู้ไหมวันนี้เขากลับบ้านเขาหมดเลย คนอะเด็กที่เรียน

วางไว้ที่รถคู่กรณีเนี่ยเพื่อรอรับการติดต่อกลับในภายหลังเนี่ยล่าสุดครับเพจเรารักด่านตรวจได้โพสต์ภาพกระดาษแผ่นหนึ่งที่เขียนว่า พอดีผมเฉี่ยวรถครับติดต่อตีพร้อมระบุแคปชั่นว่าชื่นชม
ตีเป็นคนดีนี่ดูสิก็คือไปชนกับเขาแล้วไม่หนีไงมีความรับผิดชอบแต่นายลืมอะไรไปหรือเปล่า เมื่อสังเกตดีจะพบว่ากระดาษใบนั้นน่ะไม่ได้มีเบอร์ติดต่อกลับไว้ไง ถูก ลืมให้เบอร์ แล้วติดต่อตีไหน
ตีไหน แต่คนที่เอาลงก็บอกว่าเหมือนกับคุณเป็นคนดีมากเลยครับ ครับผม แต่ตีไหนอะ ชื่นชมมาก เออ นี่ไง เขาอาจจะรีบหรือเปล่าเขาเลยลืม ตีไหน ตีกลับมาก่อนเขาบอกตีกลับมาก่อน เกือบหล่อแล้ว อีกนิดนึงปากกาเหมือนหมด
พอดีอะ ตีมีความรับผิดชอบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่ะเดี๋ยวนี้เปอร์เซ็นต์มันเกิดขึ้นตั้งแต่แม่แตงโมมานะฮะมันมีเปอร์เซ็นต์เกิดขึ้นจริงๆ เนาะ อืมอืม อืมนี่นะ ตีต้อง ทำอย่างนี้ไม่ได้นะตีนะ ตีจะเขียนไว้เฉยๆอย่างนี้ไม่ได้นะตีจำเป็นที่ต้องทิ้งเบอร์ไว้ด้วย ใช่ไหม ติดต่อตีว่ะ เออ

ทรัพย์ไม่เป็นความจริงยังไม่เห็นเอกสารใดๆจากศาลเลยส่วนค่าเสียหาย สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม บาทเนี่ยตอนนี้นางก็ให้ทนายดำเนิน

ข่าวลือการยึดทรัพย์ไม่เป็นความจริง ทางทนายความฝ่ายดิวเนี่ยได้มีการแจ้งนายทนายฝ่ายคู่กรณีไปแล้วตอนที่เจอกัน
ที่ศาลโดยข้อกฎหมายทางคู่กรณีทราบคำบังคับตอนฟังคำพิพากษาวันที่สองกุมภาพันธ์ต้องปฏิบัติภายในสามสิบวัน
ไม่ปฏิบัติตามก็ต้องออกหมายนะฮะตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดียึดทรัพย์ซึ่งภายในสามสิบวันนั้นทางฝ่ายคู่กรณี
ไม่มีการชำระชำระใดๆดังนั้นการกำหนดวันนัดวันจ่ายจึงไม่เป็นเรื่องจริงนางว่าอย่างนั้นนะฮะ เนื่องจากการเลยเหมือนแบบว่านัดกันแล้วไม่มาจ่ายเงินนางอะเลย กำหนดชำระ ไปแล้วดิวอืม มันเลยกำหนด ชำระไป แล้ว
ขออนุญาตโพสต์หลักฐานคำแถลงขอให้ศาลออกหมายบังคับคดีพร้อมเน้นข้อสำคัญเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าสิ่งที่เราพูดไปเป็นเรื่องจริงปล หมายบังคับ
คดีทางทนายความจะรีบนำมาให้ดิวหลังจากที่เจ้าหน้าที่ศาลจัดส่งมาให้นะคะขอบคุณค่ะเยดิวเขาก็ว่าอย่างนั้น อืม นะ ก็เคลียร์ คดีนี้กันไป สมาชิกวง บี ที เอส ค่ะเข้าพบประธานาธิบดี โจไบ เดน้ ที่ทำเนียบขาวที่ส อ่า โอเคนะครับอะไปดู บี ที เอส หน่อย โจไบ เดนโอ
รัฐนะคะเพื่อที่จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาอาชญากรรมที่เกิดจากความเกลียดชังชาวเอเชียเนี่ยแหละค่ะด้านจีมินหนึ่งในสมาชิกวง บี ที เอส ก็เผยบอกว่าวง บี ที เอส อะรู้สึกวิตกกังวลกับสถิติปัญหาอาชญากรรมจากความเกลียดชัง
ที่พุ่งสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมาค่ะ บี ที เอส เขาเลยต้องการใช้โอกาสนี้เนี่ย
เพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงในการยับยั้งและสนับสนุนการแก้ปัญหานี้ ขณะที่ทางทำเนียบ
ขาวสหรัฐเองเนี่ยก็ระบุบอกว่าการพบปะระหว่างประธานาธิบดีโจไบเดนกับวง บี ที เอส มีเป้าหมายหลักเพื่อที่จะพูดคุยเกี่ยวกับความสำคัญของความหลากหลายแล้วก็การไม่
กับความหวังแล้วก็ความคิดเชิงบวกไปทั่วโลก ซึ่ง work เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นเหตุการณ์เรียกว่าอาชญากรรมทำร้ายร่างกายอะ บางทีที่สหรัฐหลายๆครั้งก็จะเห็นบางทีทำร้ายร่าง
กายผิวขาวคนผิวขาวคนเอเชียอะไรอย่างเงี้ย ก็แก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีบางทีเราไปเราก็อาจจะ
ผวาเนาะแต่บาง คนน่ะอืม ใช่ เป็น ตัวแทน อืม อืม อู้หล่อหมดเลย บี ที เอส อะ หล่อที่ เท่มากอืม เนาะ ดูสิ ไปโจไบเดนนะเธอ ประวัติศาสตร์แบบว่าโอ้โหนักแสดงแบบดูดี ไประดับโลกแบบโลกแบบอือหือ โจไบเดนอะ หูคน ตามไป รอหน้าทำเนียบขาว เต็มเลยแม่วันเนี้ยนางเท่นาง เท่ใช่สิขึ้น ไปยืนหมดเลย อืม อะ ไปดูการรวมตัวของนักแสดงฮอร์โมนวัยว้าวุ่นอำลานาดาวเป็นครั้งสุดท้ายกันหน่อย คือทำงานกันมาสิบสองปีกับนาดาวนะครับนาดาวบางกอกก็หลังจากนั้นเนี่ยปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ครับ ก็เรียกว่าสร้างความตกอกตกใจนะครับแล้วก็เสียดายให้กับแฟนๆเป็นอย่างมาก เพราะนาดาวเองเนี่ยสร้างผลงานรวมไปถึงนักแสดงที่
คุณภาพเยอะจริงๆนะฮะ หนึ่งในนั้นคือซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่นครับ ล่าสุดเห้ล่านักแสดงจากฮอร์โมนนะฮะวัยวาวุ่นทั้งสามซีซั่นเลย เขากลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งฮะดูสิฮะคุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะ ในงานอำลานาดาวบางกอก นี่ ทำเอาแฟนๆหลายคนเนี่ยถึงโอ เยอะเนาะขั้นแบบ ร้องไห้เลยเยอะจริงๆ
นะฮะ มีแฮชแท็กทวิตเตอร์นาดาวแบงคอกติดเทรนด์ทวิตเตอร์ นี่ เห็นไหม โอ้นี่ไงแม่ กี่รุ่นเนี่ย หลายรุ่นหลายรุ่น รุ่น อืม ดาราเขาเยอะเนาะ เยอะมาก ผมไม่ทำเล่นมาเรื่องนี้

เด็กน่ารักมากนะตอนนี้ลูกชายดกมากพี่ ลูกชายเยอะมาก ลูกชายเยอะมากนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผู้ชายเขานิยมใส่อีเซ่กันเนาะ ใช่ไหมคะนี่ก็อีเซ่ใช่ไหมคะ อืม ไม่หรอกมันหาซื้อง่ายแล้วก็มันมาของผู้ชายมาเปิดเมืองไทยแล้วไง ใช่ มีคนบอกว่าพ่อกับแม่ใส่เสื้อเหมือนกัน ใช่ ไม่หมายถึงพี่สองคน ไหนพ่อกับลูกไม่ใช่พ่อกับแม่ไหน อ๋อเนี่ยเหรออ๋อนู้นอันนู้นอ่าไม่ตอนนี้ลูกดกนี่ลูกดก มีใครบ้าง ลูกดก

พ่อหนุ่มนะ ใครมารังแกพ่อหนุ่มต้อง protect พ่อหนุ่มด้วยนะแต่พี่ก็มีด้อมอุ้ยของพี่นะ มีด้อมอุ้ยด้อมอุ้ยน่ารักมากน่ารักมากก่อนส่งลูกโป่งมาให้ ยังไม่ได้ถ่าย มีแล้วใช่ไหมสรุป

ฉันยังเห็นนางถ่ายสตอรี่อยู่กับบอยปกรณ์นางเล่นแล้วก็ นางซ่าไปไง นี่ คิ้วแตกเห็นไหมล่ะ เนี่ยนะ ปิงปองเนี่ยก็โพสต์ภาพตัวเองนะคิ้วแตกเย็บเจ็ดเข็มนะฮะ บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดในขณะที่ทำถ่าย คิดไปแล้วเหรอ โอ้แม่คุณดู
ทำละคร สายลับลิปกลอส สายลับลิปกลอสค่ะ เลือดอาบค่ะ ไม่ได้มาเล่นเล่น เป็นนางเอกนักบู เนี่ยนะ อืม เป็นนางเอกนักบูอะ โอ้เอ็นดูดูสิ นางบอกนางเป็นนางเอกนักบูเห็น
เวลาแล้วไปแตกยังไงนะ ก็คงผิดจังหวะหรืออะไรเนาะ อืมนี่ขนาดกระแทกคิ้วแตกยังพูดให้ขำดูสิเออเนาะ ผิดคิวอย่างเงี้ยเหรอ แบบว่าสายลับนิดนึงมันจะมีแบบมีบูนิดนิด เล่นกับคุณบอยเหรอ ใช่แต่ของช่องวะ น่าจะเป็น ของใครช่องไหนอะ ช่องสามหรือเปล่า ช่องสามตัวเอง หนูเคยเห็นช่องสามค่ะ รับรีบก็ช่องสามค่ะ ถ่าย ช่องสาม
มาสักพักแล้วเหมือนกันนะเห็นเรื่องนี้นะ ไปดูบ้านค่ะมูลค่าแปดร้อยหกสิบล้านบาทของบียองเซ่ค่ะต้องบอกว่า ไปดูอะไรอลังการ
เว็บไซต์อสังหาชื่อดังของอเมริกาเนี่ยเขาออกมา confirm แล้วว่าบียองเซ่เนี่ยนะคะควักกระเป๋าเป็นเงินเนี่ยยี่สิบหก ล้านเหรียญหรือราวๆ แปดร้อยหกสิบ ล้านบาทค่ะ เพื่อที่จะซื้อคฤหาสน์ริมน้ำขนาด เจ็ด ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำใน
แฮมตันฝั่งตะวันออกค่ะสำหรับคฤหาสน์เก่าแก่อายุร้อยปีอันนี้เนี่ยถูกออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดัง แล้วก็ได้รับการ renovate นะคะรวมไปถึงปรับปรุงทั้งเรื่องของการตกแต่งซ่อมแซมมาหลายครั้งแล้วบนพื้นที่ใช้สอย หนึ่งหมื่นสองพัน กลัว
ครเกาหลีเรื่องนึงที่เขาเอามาทำเป็นฉาก สวยเนาะ โอ้โหสวยแบบเนาะ สวยเว้ยตายแปดร้อยหกสิบล้านไงเธอ โอ้โห ค่ะ เอาโอเค วันนี้เวลาหมดนะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ นะ ครับ สดกว่าไทย สวยเนาะ นะ ไปก่อนครับสวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ไม่